ส่วนเหตุการณ์ที่นครสวรรค์นะคะที่มีสาวร้านคาราโอเกะวัย สิบหก ปี
ถูกเสียเจ้าของร้านเนี่ยจ่อยิงหน้าผากจนสิ้นใจคาร้าน
เลยนะคะตอนแรกเนี่ยคนก่อเหตุบอกว่าปืนลั่น
แต่ล่าสุดยอมรับสารภาพแล้วนะคะซึ่งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
บอกว่ายังไงต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่นายนิติวัฒน์โรจน์สุภเศษหรือนายแจงอายุ สี่สิบสอง ปีถ่ายไว้กับน้องแอมวัย สิบหก ปีกิ๊กสาวซึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟภายในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ก่อนที่นายแจงจะใช้ปืนจุดสามแปดจ่อยิงกลางหน้าผากของน้องแอมจนเสีย
จากสาเหตุหึงหวงกลัวว่าน้องแอ๋มจะไปมีชายอื่น
คลิปนี้พี่สาวฝาแฝดของน้องแอ๋มเปิดเผยต่อทีมข่าว
บอกว่าอย่างหดหูและสงสารน้องสาวที่ต้องถูกฆ่าตาย
ทั้งที่ไปทำงานเพื่อหาเงินจุนเจือครอบครัว

เจ้าของร้านคาราโอเกะมากว่าเจ็ดเดือน

เนื่องจากนายแจงมีภรรยาและลูกอยู่แล้ว
กระทั่งหนึ่งเดือนที่แล้วน้องสาวพยายามตีตัวออกห่าง

ทำร้ายร่างกายและขู่จะฆ่าให้ตาย

สุดท้ายใช้ปืนยิงเจาะหัวน้องสาวจนเสียชีวิต
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ห้ามนะแม่ทุกคนห้าม
ทุกคนก็ห้ามเพื่อนก็ห้ามไม่ให้ไปทำเพราะว่าเป็นห่วงแอ๋ม
แต่ที่แอ๋มทำเพราะว่าแอ๋มมันอยู่เฉยไม่ได้
เพราะว่าทางชีวิตมันมาทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้ว

ทำงานส่งให้แม่บ้าง มันเต็มใจให้แม่เองแม่ไม่เคยขอมัน
ถ้าคนบอกว่าแม่เห็นแก่เงินอยากให้ส่งลูกไปตาย
ส่งลูกไปทำงานให้ลูกให้ลูกตายอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะแม่เขาห้ามแม่เขาไม่ได้อยากให้ทำ
แม่เคยบอกว่าเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองให้อยู่บ้านนี่แหละ
แต่เขาอยากทำเองเขาอยากช่วยแม่
งานศพคืนที่สองของน้องแอ๋มเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พ่อและแม่ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นำภาพถ่ายที่น้องแอ๋มชอบที่สุดตั้งหน้าศพ
เพื่อระลึกถึงลูกสาวที่จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ
แม่ของน้องแอ๋มเล่าถึงประโยคสุดท้าย

ไม่คิดว่านั่นคือประโยคที่ลูกบอกลา
และจากผู้เป็นแม่ไปทั้งชีวิต
เช่นเดียวกับผู้เป็นพ่อที่เฝ้ารอความยุติธรรม

หลังนายแจงให้การกับตำรวจอ้างว่าปืนลั่นไม่ได้ตั้งใจยิง
แต่แท้ที่จริงแล้วเพราะหึงหวง
กลัวว่าลูกสาวจะไปมีชายอื่น
คือรับไม่ได้คือแบบน้องน้องอายุแค่นี้

คือแล้วน้องแบบก็ทำงานแบบเป็นลูกน้องเขาอะ
ถามว่าเออที่สิ่งที่เรารับที่ผ่านมาคือ

ถ้าแค่นั้นทำไมแบบแค่นั้น

ทำไมถึงต้องเอาชีวิตน้องอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะถามว่าเขาเขาทำน้องทำไมอะไรอย่างนี้

เขาไม่คิดว่าน้องจะต้องมีแม่มีครอบครัวข้างหลัง

เสียใจมากตอนที่เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะ
เราเป็นผู้ชายไม่สมควรจะต้อง
แล้วก็ยิงแสกหน้าเลยมัน อุชกันจัด

ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ก็ เจ็บปวด โกรธด้วย
ถ้าฆ่าเขาได้ก็คงจะฆ่า

ใช้ติดคุกไม่คุ้มต้องตายตาม

สุดท้ายเวรกรรมตาม

สภ.ลาดยาวเค้นสอบจนนายแจงรับสารภาพ
ว่าเจตนายิงน้องแอมจริงสาเหตุเพราะหึงหวง
ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนกรณีที่มีลูกจ้างเป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งสอบปากคำ
ก่อนนำตัวในแจงไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน